ซึ่งเป็นเทศกาลพลุนานาชาติที่จะมีการประชันความสวยงามของพลุทั้ง ห้า ประเทศ
แต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นที่พัทยา
มันไม่ได้สวยงามเหมือนพลุเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวผู้ชายเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวงานพลุเนี่ย
นั่งวินมอเตอร์ไซค์จ่ายค่าวินไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย บาท
ตอนแรกเห็นยอดแล้วโอ้โหไม่รู้นั่งจากสุวรรณภูมิไปหรือเปล่า

คือนั่งในพื้นที่พัทยาไปจุดที่มีการแสดงพลุพัทยา
แต่โอนจ่ายค่าวินมอเตอร์ไซค์ หนึ่งพันหกร้อย บาท
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดและเมื่อสักครู่คือสลิปการโอนเงิน
ที่มีการโอนเงินให้วินมอเตอร์ไซค์

ตรวจสอบหน่อยนะคะขนส่งที่พัทยา
เรื่องนี้คุณผู้ชมคะมันมีการโพสต์ออกมาโดยผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเขานั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากพัทยาใต้
ไปจุดจัดงานแสดงพลุนานาชาติที่บริเวณชายหาดพัทยา

คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคะใครเคยนั่งวินราคาพันหนึ่ง

ห้าร้อยเออมันก็แพงอะเหมือนเหมารถแท็กซี่เหมารถตู้
ร้อยกว่าบาทก็แพงแล้วถ้าเกิดเราไปไกลหน่อยนะ
ชมพู่ว่ารู้สึกว่าหลักสิบหลักร้อยต้นก็ยังพอเข้าใจได้นะคะ
ทีนี้พอหลังจากที่มีการแชร์ออกไปกระแสดราม่าก็เข้ามาเพียบโจมตีสนั่นเลย
เรื่องของวินมอเตอร์ไซค์แต่วินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนนะคะ
คุณผู้ชมคะทีนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีการเดินทางไปเจอกับหนุ่มคนนี้
คนที่เขาจ่ายค่าวินมอเตอร์ไซค์ไป หนึ่งพันหกร้อย บาท
ทราบชื่อคือนายชุมพลวัยสามสิบห้าปีค่ะ
เขาเป็นนักท่องเที่ยวเดินทางไปจากสมุทรปราการไปดูพลุสวยๆที่พัทยา
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยตัวเขาเองกับแฟนสาวคือตั้งใจว่าจะไปดูพลุนานาชาติ
ไปดูความสวยงามไปสวีทกับแฟนน่ะ
ให้บรรยากาศดีสักหน่อยแต่สุดท้ายเสียอารมณ์เลย
นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปจ่ายไปพันหกนะคะ
เขาบอกว่าระหว่างทางเนี่ยคือเขาขับรถแล้วก็ไปแวะปั๊มน้ำมันในพื้นที่ย่านพัทยาใต้
แล้วก็ถามคนแถวนั้นว่าจะเข้างานยังไงสุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว
จากว่ารถติดก็เลยตัดสินใจโบกวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปคนละคันนะคะ
ซึ่งก่อนขึ้นวินมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าไม่ได้มีการสอบถามราคาก่อน
พอไปถึงบริเวณจัดงานอึ้งค่ะลมแทบจับเกือบช็อกนะคะ
ค่ารถบินมอเตอร์ไซค์เนี่ยจ่ายไปคนละแปดร้อยบาท สองคันพันหก แพงเหมือนกันนะคะ ครับ
ซึ่งวินมอเตอร์ไซค์อ้างกับเขาว่าคิดค่าโดยสารตามระยะทางจากจุดรับมาที่จุดจัดงานประมาณ แปด กิโลเมตร
อืมแล้วก็คิดเป็นหนึ่งร้อยบาทหรืออะไรแบบนี้
เขาก็คูณไปแปดร้อย แปดกิโลเมตรกิโลเมตรละร้อยก็แปดร้อยบาทรวมเบ็ด
จ็ดพันหก แพงนะพี่ก๊อฟ
จากจุดปั๊มน้ำมันที่เขาขึ้นวินมอเตอร์ไซค์มาที่จุดจัดงานมันเป็นแปดกิโลเมตรเหมือนที่วินอ้างหรือเปล่า
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าพอเขาเปิดดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าระยะทางมันไม่ถึงสามกิโลเมตรเลยพี่ก๊อฟ
ไม่ถึงสามกิโลเมตรจ่ายค่าวินไปแปดร้อยบาทนะคะเอาฟังเพิ่มเติมจากผู้เสียหายหน่อยค่ะ
ก็เขาบอกว่าแปดกิโลกิโลละร้อย ผมก็เลยถามแปดกิโลกิโลร้อยแปดร้อยเหรอครับบอกใช่ครับ
เขาบอกแล้วผมก็ถามว่าแปดร้อยนี่สองคันหรือว่าคันละแปดร้อยเขาบอกว่าคันละแปดร้อยสอง
คนพันหกเขาก็บอกว่าช่วงเทศกาล เทศกาลมันก็เป็นแบบนี้ วินไหนก็เป็นแบบนี้บอกอย่างนี้ ผมก็ ไม่รู้ทำไงผมก็เลยโอนไปให้เขาก่อน โอนโอนไปเลย
แล้วผมก็เลยมาแกล้งถามวินไปเรื่อยๆวินอื่นก็ไม่เห็นมีเป็นแบบนี้นะมันสมน้ำสมเนื้อหน่อยครับมันมันแพงกว่าเดิมปกตินิดๆหน่อยๆมันมันก็ยังพอรับไหวนะแต่อันนี้มันมันเวอร์เกินไป
เป็นผู้ให้บริการก็อย่าเอาเปรียบประชาชนแบบนี้ครับ